คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ยังคงมีงานกระถิ่นอยู่หลายพื้นที่นะครับ
เราพาไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงกันในงานกระถิ่นครับ
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้ก่อเหตุนั้นบุกเข้าไปยิงหนุ่มคนหนึ่งเสียชีวิตคารถฟอร์จูเนอร์เลยนะครับ
ตำรวจเขาตั้งปมไว้สามประเด็น
เป็นเรื่องของการล้างแค้นส่วนตัวขัดแย้งธุรกิจแล้วก็เรื่องของธุรกิจมืดนั่นเองครับ
จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายใช้ปืนไปยิงทางด้านของนายขวัญชัยทองคำอายุ สามสิบห้า ปีจนเสียชีวิตคารถเลย
แล้วก็นายคมสรรเสนามรายอายุสามสิบห้าปีคนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ศรีอายุทยา นะนำอาหารไปแจกโรงทานในงานกระถิ่นนี่แหละครับ
กำลังจะขับรถกลับอยู่แล้วแล้วก็โดนคนร้ายเข้าไปยิงก่อนนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจังหวัดพระนครศรีอายุทยาประชุมกัน
ก็มีท่านพันธุ์ตำรวจเอกชัยนรงค์สมเพราะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นะแล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องแล้วก็บอกว่า
ประเด็นที่ก่อเหตุสังหารในครั้งนี้ตั้งไว้สามประเด็น
ล้างแค้นเรื่องส่วนตัว สอง ขัดแย้งเรื่องของธุรกิจสถานบันเทิงและสามธุรกิจมืด
ส่วนประเด็นอื่นไม่ตัดทิ้งแต่โฟกัสที่สามประเด็นนี้
ตอนนี้สอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วหลายปาก
ทะเบียนแปดห้าเก้าแปดไม่ทราบจังหวัด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นทะเบียนจริงหรือว่าถูกสวมทะเบียนมาใช้ก่อเหตุหรือเปล่านะครับ
แล้วก็แกะบรอยตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
คนร้ายขับรถออกจากถนนเรียบครองชลประธาน ยี่สิบ
เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปยังถนนประหลโยธินตามภาพกราฟิกเลยนะครับ
แล้วก็ออกไปทางจังหวัดสระบุรีครับ
ก่อเหตุเนี่ย ก็เป็นคนที่ มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนแต่ว่า เรายังไม่ทราบว่าเป็น คนที่ รับจ้างหรือไม่นะครับ ตอนนี้ยังยังยังสรุปอะไรไม่ได้ครับ
ก็เคยมีครับเคยมีแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับคืออาจจะผัวพันหรือเกี่ยวข้องนะครับ
แต่ทางทางการดำเนินคดีเนี่ยยังไม่มีครับ ทีนี้นักข่าวไปถามแม่ของผู้เสียชีวิตบ้าง
คุณผู้ชมนะชื่อว่านางสมม่วงทองคำอายุหกสิบเจ็ดปี
ร้องไห้ร้องห่มกอดร่างของลูกชายเสียใจมากเสียใจมากมากนะ
แล้วก็จะไม่มีวันให้อภัยผู้ก่อเหตุเลยขอให้รับกรรมที่ก่อไว้ในสามวันเจ็ดวัน
แม่เขาว่าอย่างนั้นทางครอบครัวจะตั้งศพบำเพ็ญกุศล
สวดพระอภิษฐรรมศพหกคืนแล้วก็ชาปนกิจอาทิตย์ที่สิบแปดตุลาคมนี้
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจนั้นนำตัวคนร้ายมาลงโทษชดใช้กรรมที่ก่อไว้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ